พูดถึงเรื่องของเจ็ดวันอันตรายกันหน่อยนะคะ
คือเริ่มมานับจนถึงวันนี้
มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดนี่นะคะ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ คน
ผู้เสียชีวิต สามร้อยสิบเจ็ด คน
ยอดที่บอกคุณผู้ชมไปนายกรัฐมนตรีมีความเป็นห่วงมาก
ไม่พอใจ ไม่พอใจกังวลมากเลยนะคะอยากจะให้มีการรัดกุมมากกว่านี้
เกี่ยวกับการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
ขณะที่สพเองทำงานต่อเนื่องค่ะ
ไม่ได้หยุดไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยเนี่ยนะคะ

เร่งระบายรถที่กลับจากการท่องเที่ยวต่าง
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวภายหลังการประชุมคอรมอค่ะ

การดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่
ในช่วงที่มีการประชุมคอรมอล
ถือว่าผ่านไปด้วยความเรียบร้อยก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เสียสละทำงาน
ทั้งนี้แม้ว่าสถิติอุบัติเหตุจะลดลงจากปีที่แล้ว
แต่รัฐบาลเองก็ยังไม่สบายใจเพราะถือว่ายังมีความสูญเสียเกิดขึ้น
จึงต้องช่วยกันลดอุบัติเหตุอย่างต่อเนื่อง
อกจากนี้นะคะเทศกาลสงกรานรออีกสี่เดือนสงกรานจะมาอีกแล้ว
ตัวเลขอุบัติเหตุและความสูญเสียนายกรัฐมนตรีบอกว่า
อยากจะให้ลดลงในทุกปีเช่นเดียวกันนะคะ
ขณะที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนหรือสปท.
สรุปสถิติอุบัติเหตุช่วงเจ็ดวันอันตรายปีใหม่ สองพัน

เอาเฉพาะตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะวันที่หนึ่งมกราคมค่ะ
เมื่อวานนี้วันเดียวเกิดอุบัติเหตุ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง
เสียชีวิต ห้าสิบห้า ศพ บาดเจ็บ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน
ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดมอเตอร์ไซค์
สำหรับอุบัติเหตุทางถนนสะสม
วันของการรณรงค์เจ็ดวันอันตราย
วันแรกก็คือ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยนะคะ

เกิดอุบัติเหตุรวมทั้งหมด สามพันเจ็ดสิบหก ครั้ง
เสียชีวิตรวมสามร้อยสิบเจ็ดคน
ผู้บาดเจ็บรวม สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ รายด้วยกันค่ะ
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุและมีผู้บาดเจ็บสูงสุดสงขลา
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดกรุงเทพค่ะ
เจ้าหน้าที่เรียกตรวจยานพาหนะ
ตอนนี้ผ่านไปแล้วการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หนักจริงนะคะ
ช่วงนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตรวจยานพาหนะไปแล้วหนึ่งล้านคัน
มีผู้ถูกดำเนินคดีกว่า สองแสนสี่หมื่น คน
ส่วนใหญ่ไม่สวมหมวกกันน็อกและไม่มีใบขับขี่นะคะ
ส่วนแผนปฏิบัติการจราจรวันนี้สปทค่ะ
เป็นช่วงที่สปฐเองก็จะต้องรับมือประชาชนที่เดินทาง
กลับจากการท่องเที่ยวกลับจากภูมิลำเนา
สปฐบอกว่าจะต้องเปิดช่องทางพิเศษ
เร่งระบายรถและปิดจุดเสี่ยงอุบัติเหตุ
เพื่อรับรองการเดินทางกลับกรุงเทพของประชาชนนะคะ
อกจากนี้ย้ำเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจ
บังคับใช้กฎหมายคุมเข้มผู้ขับขี่ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ
รวมถึงให้เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก
และดูแลความปลอดภัยกับประชาชนที่ยังคงตกค้าง
ทั้งที่สถานีขนส่งท่าอากาศยานท่าเทียบเรือ
สถานีรถไฟทุกแห่งให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยทุกคนค่ะ
โพสต์ข้อความพร้อมภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขณะนั่งกินข้าวกล่องข้างถนน
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ดูแลการจราจร
ในช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็เขามีข้อความระบุว่า
ตำรวจไทยหัวใจประชาชน
ตำรวจวังน้ำเขียวทิ้งจุดไม่ได้
ต้องเร่งระบายขาลงสาย สามศูนย์สี่ วังน้ำเขียวนาดี
ประชาสัมพันธ์ผู้ใช้รถใช้ถนน
ระมัดระวังทางลงเขา
ตำรวจไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะต้องนั่งกินข้าวกลางถนน
อยู่แบบนี้นะคะแล้วเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ก็ไม่ได้นะคะซึ่งหลังจากนี้
ที่ได้มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปเป็นภาพ
ตำรวจนั่งทานเข้ากล่องอยู่ข้างถนนชาวเน็ตค่ะ
มาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน
นั่นแหละนะคะชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่ปฏิบัติงานทุ่มเทอย่างเต็มที่ค่ะ
ซึ่งในปีนี้นะคะเจ้าหน้าที่เนี่ย
ทำงานอย่างเต็มที่จริงนะคะมีหลายหมื่นคนนะคะ
ที่ทำงานทั่วทุกภูมิภาค
และจุดก็มีหลายพันจุด
เห็นใจคุณตำรวจดูสิภาพ
ต้องยืนอยู่แบบนี้กลางแดดนะคะภาพที่เห็นมันอาจจะไม่ค่อยแดด

คือเรามองจากจอมันอาจจะไม่ค่อยเห็น
ก็เห็นใจนะคุณตำรวจพี่กู้ภัยคุณหมอทหารเนี่ย
จะไม่ได้หยุดในช่วงเทศกาลนะคะ